คุณผู้ชมค่ะมาอัปเดตงานแต่งหมากปรินและคิมเบอร์รี่กันนิดนึงนะคะ
บอกเลยเขาจะจัดสองที่จ้ะนี่นะคะที่ไทยด้วยแล้วก็ที่ต่างประเทศด้วย
อันนี้ที่เขาทำเซอร์ไพรส์กันนะจ๊ะเรื่องราวใหญ่โตแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือความรักนั่นเอง
งานแต่งจะเป็นรูปแบบไหนไปฟังเขาพูดดีกว่าจ้า
ตอนแรกก็จะเอาเดือนเอาดาวมาให้ ซื้อของขวัญอันนึงไปแล้ว
แต่ว่าพอได้ยินเข้าหูเอ้า ซื้ออีกอันก็ได้วะ

ถ้าเจ้าสาวหลายชุดเราต้องเจ้าบ่าวต้องหลายชุดตามเจ้าสาว
ก็ต้องตามก็ต้องตามครับผมเราจะน้อยหน้าก็ไม่ได้ครับมันต้องดูดีมาก
มันต้องสนุกมากตามใจเขาทุกอย่าง
แล้วก็เขาเองก็อย่างที่บอกก็คือเขาต้องดูดีที่สุดและเราต้องดูดีที่สุดในวันนั้น นิดนึงอัปเดตเรื่องใหม่อย่างเดียวได้ยังไง มาอัปเดตเรื่องณเดชน์ยายาด้วยนะคะ งานนี้บอกเลยนะคะว่าก็แต่งใกล้ๆกันนั่นแหละ